คุณผู้ชมครับไม่แน่ใจว่าท่านเห็นคลิปนี้กันบ้างหรือยัง
แต่ว่าเราตามตรวจสอบให้แล้วค่ะคือไม่ว่าจะเกิดอะไรยังไงขึ้นเนี่ย
ก็ต้องบอกว่ามันโหดร้ายเกินไปสำหรับเด็กคนนึงนะฮะ
เด็กอายุแปดขวบเนี่ยเขาอาจจะรู้ความ
แต่เขายังไม่สามารถจะแบกรับเรื่องราวอะไรแบบนี้ได้หรอกฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครปฐม เพียงเพราะว่าโมโหที่หลานเนี่ย
ไม่ยอมเชื่อฟังหลานจะไปเล่นกับเพื่อนอีกบ้านหนึ่ง
ซึ่งก็คือบ้านญาติกันนั่นแหละแต่มันก็มีเรื่องราวของผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่ด้วย

ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
คลิปนี้คนที่ถ่ายไว้แล้วมาโพสต์ในสังคมออนไลน์เนี่ยคลิปมันยาวประมาณห้าหกนาทีนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นพื้นที่บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดนครปฐม

ผู้หญิงเสื้อขาวนี่คือย่าของเด็กนะฮะ

เสื้อแดงนี่เป็นเด็กชายวัยแปดขวบนะ
เป็นหลานชายหลานแท้นี่แหละนะ

คือเสียงของผู้หญิงที่ขี่จักรยานยนต์อยู่ค่ะ

อันนี้ก็คือคุณตาท่านหนึ่งนะฮะ
คาดว่าจะเป็นพ่อของคนที่เป็นย่าของเด็กอีกทีนึง

เดี๋ยวจะมีญาติทวดอีกคนนึงก็จะมาช่วยหลานนะฮะ

เสื้อเขียวเนี่ยนี่คือน้องสาวของผู้หญิงเสื้อสีขาว

เขาบอกว่าเขาจะมาชวนหลานชายคนนี้ไปเล่นที่บ้าน
แต่ตัวย่าเนี่ยคือพี่สาวเนี่ยเขาไม่ยอม
แล้วเด็กก็จะไปก็ทีนี้โอ้โหเนี่ย
เห็นไหมฮะดูดูไม้เนี่ยฮะคือจะฟาดเด็ก

จะมีเสียงน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นคนถ่ายคลิป
ที่จะมีเสียงสลับกับผู้หญิงเสื้อสีเขียวตรงนี้

มันมีคำถามตามมาทันทีว่า

ซึ่งผู้หญิงเสื้อเขียวคนนี้เขาบอกว่า

แกก็ไม่กล้าเข้าไปเนี่ยทั้งไม้ทั้งอะไรเนี่ย

หลานนะ แล้วก็จะลากหลานจนแบบ

ฝืนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไปเล่นบ้านเพื่อน

นะ กลัวแล้ว เด็กจะตะโกนบอกกลัวกลัว ไม่ใช่ว่าจะฝืนเพื่อไปเล่นบ้านเพื่อนต่อนะ ไม่กล้ากลับไปด้วย เด็กกลัวค่ะ
น่าสงสารมาก คำถามคือทำไมผู้หญิงเสื้อเขียวคนนี้ไม่ลงจากรถไปช่วยเด็ก
เธอบอกว่าเธอเนี่ยขาเนี่ยหักเพิ่งไปดามเหล็กมา เดินไม่ไหวต้องใช้ไม้ค้ำอยู่นะฮะ ส่วนน้องคนที่ถ่ายคลิปก็เป็นเด็กหญิงเนี่ยเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกับ
น้องผู้ชายเนี่ยอายุแปดขวบเหมือนกัน ก็ไม่กล้าลงไปนี่เนี่ยสุดท้ายเนี่ยคุณตานั่นเนี่ยก็พยายามเข้ามาห้าม

จนเดี๋ยวจะมีย่าทวดก็คือแม่ของผู้หญิงคนนี้นะเป็นย่าทวดของเด็กเนี่ย มาดึงหลานไป

ก็ตายเลยนะฟอสไปอุ้ย
นี่ฮะ

นี่กูจะลงเฟซประจาน
น้องผู้หญิงที่ถ่ายคลิปบอกเดี๋ยวจะลงเฟสประจาน
คือสุดท้ายเขาไปแจ้งความกันนะฮะไปแจ้งความกันนะครับ
ย่าของเด็กเนี่ยอายุห้าสิบเอ็ดนะ

คนนี้ที่ถูกย่าตีเนี่ยอายุแปดขวบนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเย็นเมื่อวานนี้

อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็อย่างที่บอกฮะผู้หญิงเสื้อเขียวที่ขี่จักรยานยนต์บอกว่าลง
ไปช่วยไม่ได้จริงนะเพราะเธอเนี่ยเพิ่งไปผ่าตัดใส่เหล็กที่
ขามานะ ส่วนที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์อยู่ถ่ายคลิปเนี่ยก็อายุแปดขวบเท่า
เด็กก็ไม่กล้าลงไป คุณตาคนนั้นก็อายุเยอะแล้ว รอจนย่าทวดมา
ช่วยนี่ฮะเธอก็โทรไปด้วย นะ ตกลงเขาไปแจ้งความกันนะฮะไปแจ้งความกัน
นะครับตำรวจเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ตอนที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยไม่เจอย่าของเด็กแต่เราตามให้เจอ
แล้วนะเดี๋ยวท่านจะได้ฟังจากทุกคนเลยว่าอะไรเป็นยังไงบ้าง
เอาเป็นว่าตำรวจบอกว่าคือเรื่องนี้ยังไงก็ผิด คือผู้ใหญ่จะ
ไปตีเด็กต่อให้เป็นลูกเป็นหลานเป็น ญาติพี่น้องเป็นหลาน
แท้ลูกแท้คุณก็ไปตีอย่างนี้ไม่ได้ นะฮะ ถูกแจ้งข้อหาเรื่อง
ของการกระทำรุนแรงในครอบครัวนะครับทุกผู้ชมครับเป็นกฎหมาย
อาญานะฮะส่วนตัวย่าของเด็กที่ไปทำร้ายเด็กเนี่ยไปทำร้าย
หลานเนี่ยตรวจปัสสาวะแล้วไม่เจอสารเสพติดนะอันนี้วันที่ไปไปแจ้ง
ความกันเมื่อวานนี้นะฮะเอาเดี๋ยวฟังหน่อยนะครับ เนี่ยผู้หญิงเสื้อเขียว
นี่ก็คือคนที่ขี่จักรยานยนต์ที่เป็นน้องสาวของคนที่ตี

ถือว่ามีความผิดเกี่ยวกับคดีอาญานะครับ

คุณผู้ชมทีมข่าวของเรา

ย่าที่ก่อเหตุตีหลานนะนะ

บอกกับทีมข่าวว่าเครียดมาก
ถ้าเป็นไปได้ตอนนี้เนี่ยนะ
อยากกอดหลานสักครั้งหนึ่ง

ดื้อรั้นจะไปให้ได้
ย่าบอกย่าไม่ได้กีดกัน

ก็เหมือนกับจงใจสร้างเรื่อง

ระเบิดอารมณ์ออกมาแบบนั้น

เหมือนโดนน้องสาวกดดันให้เธอระเบิดอารมณ์
ตีหลานแล้วก็ถ่ายคลิปเพื่อประจานเธอ

ถ้าเกิดตัวย่าทะเลาะกับน้องสาว

ตีหลานเนี่ยเด็กเกี่ยวอะไรอะ

เป็นเหยื่ออารมณ์ความโมโหของผู้ใหญ่ที่ทะเลาะกันหรือเปล่า

ย่าบอกว่าไม่ใช่
คือเธอปรี๊ดแตก

พยายามตะโกนบอกให้หลานด่าเธอ
ด้วยถ้อยคำหยาบคาย
และให้สู้ย่า

ทำไมถึงจงใจสอนให้หลานก้าวร้าวกับย่า

พ่อของเด็กติดคุก
ย่าเลี้ยงของย่ามาตั้งแต่แบบเบาะครับ

แต่ด้วยแรงที่หลานขัดขืน

ย่ายืนยันว่าเพียงแค่
กดหลานไม่ให้หนี

ไปกดคอด้วยอะไรแบบเนี้ย ตอนที่ดึง
ข้ามคูน้ำอะ เธอบอกว่าแค่กดไม่ให้หนี

แล้วอันนี้คืออะไรนะดึงดึงให้กลับ

ย่าบอกว่าอย่าพรากหลานไปเลย

เนี่ยจังหวะที่เด็กล้มเห็นไหมคะ

เนี่ยเอาเข่ากดที่หน้าอกเด็ก
ย่าบอกว่าแค่ไม่ให้เด็กหนี

ที่จะยืนยันว่าย่ารักหลานมาก

นักเรียนสมุด
หนังสือกระเป๋าบอกว่า
จัดเตรียมอะไรไว้ให้เห็นไหมมีกระเป๋ามีหนังสือ ก็คือจะพยายามบอกว่ารักหลานมาก ครับ
แต่อารมณ์ชั่ววูบจริงไม่ได้ตั้งใจทำร้ายหลาน
เราดึงเอาไว้จุ้มเขาก็แล้วไปกับย่าก็ได้ไปย่าไปธุระย่าก็จะเอาไปด้วยแต่ย่าไปกับเขามันโควิดเยอะ
เขาก็ไม่ยอม จนโพ่แล้วแล้วทางนู้นก็ตะโกนด่ามาอีก
นี่ก็เลยกระชากกระชากเสื้อร่านตัวเองนะที่กระชากกันอะกระชากเสื้อ
แล้วก็เลยชื่อไม้มันท้าไงน้องมันท้าบอกแน่จริงมาตีกู
นี่ก็เลยตัดเข้าไปนั่นแหละตามทีแล้วก็ลากร่านลากร่านให้เข้าบ้านกั้นไว้
ไม่ให้ไปกับเขาร่านมันต้องจะไปไง แค่นั้นแหละแต่ที่ว่าบีบคอมันได้บีบ
เครียดมากเลย เราก็เลยไม่มีแรงสู้กับหลานแล้วอะ
เราก็เลยเอาร่านกดลงไปอย่างเงี้ยแต่ยอมรับว่าเราก็เลยตบปากร่าน
เราก็ถามร่านแล้วว่า ต้องก้าวร้าว ต้องทำร้ายทำร้ายแม่ย่าแบบนี้
แต่เขาไม่ถ่ายในสิ่งที่ดีเขาไม่ถ่ายไงคะ
ถ่ายเขาจงใจถ่ายแบบนั้นอะอ๋อกระชากคือโมโหเขาอะ
ที่เขาที่เขาสั่งให้ให้ ต่อยตีเรา น้องสาวเราอะ
สั่งให้ ต่อยเราตีเราเราโมโห
เพราะฉะนั้นก็คือตัวของย่าของเด็กกับน้องสาวที่เป็นคนขี่จักรยานยนต์เสื้อสีเขียวเนี่ย
เขามีปัญหากันอยู่ พอจะมาชวนหลานไปเล่นที่บ้านเนี่ย
ก็เลยไม่ยอมให้ไปแล้วก็เนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวดูหน่อยนะฮะอย่างที่ย่าเขาบอกเนี่ย
ครอบครัวของเด็กชายวัยแปดขวบคนนี้สมมุติว่าชื่อน้องต้าก็แล้วกันนะ
คุณพ่อเนี่ยก็คือลูกชายของคุณย่าเนี่ยตอนนี้อยู่ในเรือนจำ นะ ค่ะ
ติดคุกอยู่นะฮะ ขณะที่แม่เนี่ยเลิกกับพ่อไปแล้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้ตามข้อมูลคือแม่ของเด็กไปทำงานอยู่ต่างประเทศ
เพราะฉะนั้นน้องต้าก็จะอยู่กับย่านะก็คือเนี่ยฮะ
คนที่อยู่ในคลิปนั่นแหละนะครับ ก็อายุแปดขวบนะน้องต้า
วันนี้คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปคุยกับผู้หญิงที่ขี่จักรยานยนต์เสื้อสีเขียว
น้องสาวของย่าของเด็กนะฮะนี่ฮะก็ไปเจอพอดีนะครับ
เธอก็อยู่บ้านเนี่ยอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสักแค่สองร้อยเมตรอะนะ
ชื่อธมอายุสี่สิบแปดปีนะครับเป็นน้องสาวของย่าของเด็กนะ
คุณธมเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยทนไม่ไหวจริงที่เห็นหลานชายเนี่ยถูกตีนะครับ
นะวันเกิดเหตุเนี่ยก็ไปกับลูกสาวของตัวเองนะครับซึ่งอายุแปดขวบเท่ากับเด็กที่ถูกตีนั่นแหละ
แล้วก็เป็นคนถ่ายคลิป ไปที่บ้านของพี่สาวเนี่ยคือตั้งใจจะไปชวน
ต้าเนี่ยไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตที่บ้านของเธอ แต่พี่สาวซึ่งคือย่าเด็กไม่ให้ไป
แล้วก็วิ่งตามออกมาตีหลาน เธอบอกตอนนั้นเธอก็ตกใจมากว่าโอ้โหทำไมต้องตีอะไรขนาดนี้อะ ค่ะ
ก็เลยบอกลูกสาวให้ถ่ายคลิปเอาไว้ก่อนนะฮะเนี่ยเซิร์ฟสเก็ตเธอบอกจะชวนมาเล่นกันนะ
เราก็ถามว่าโอ้แล้วมันเรื่องแค่นี้ทำไมมันอะไรจะปรี๊ดแตกขนาดนี้เลยเหรอพี่
เห็นทางย่าเด็กเขาบอกมีปัญหาอะไรกันอยู่มันมีอะไรยังไงไหม
ซึ่งทางคุณธมเนี่ยเขายอมรับกับผู้สื่อข่าวของเรา บอกว่าเธอกับพี่สาว มีเรื่องส่วนตัวผิดใจกันนะ
ซึ่งมันก็คือเรื่องของหลานชายนั่นแหละก็คือต้านี่แหละนะ
แล้วสัปดาห์ก่อนเนี่ยเพิ่งทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นตัดพี่ตัดน้อง
สาเหตุก็คืออย่างนี้เธอบอกทางฝั่งยายของเด็กอะนะ
ตอนนี้แม่เด็กไปอยู่ต่างประเทศคุณพ่อติดคุกหลานเลยต้องอยู่กับย่า
แต่ทางฝั่งยายของเด็กเนี่ยเขาติดต่อผ่านเธอมาบอกว่าอยากจะรับหลานไปเที่ยวบ้าน
ทีนี้พอพี่สาวเธอรู้เนี่ยก็ไม่พอใจ หาว่าเธอเนี่ยไปเข้าข้างฝั่งยายเด็กนะ
ยังไงก็ไม่ยอมไม่ยอมให้หลานชายเนี่ยออกจากบ้านจะไม่ให้ไปหาทางฝั่งยายเด็กเลย
ซึ่งส่วนตัวเธอเนี่ยเธอบอกว่าเธอรับไม่ได้นะมันจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่เนี่ย
แต่พี่สาวจะถึงขั้นแบบโอ้โหมาตบตีหลานขนาดนี้มันไม่ได้ แล้วไม่ได้เพิ่งทำครั้งนี้ครั้งแรกด้วย
มันทำมาหลายครั้งแล้วอันนี้คุณธมเขาบอกนะ ส่วน แม่ของเธอนะก็คือคนที่เข้าไปช่วยหลาน
เป็นคนสุดท้ายย่าทวดอะ รู้เรื่องนี้มาตลอดแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นะก็พยายามมาพูดกับเธอนะว่าเออไปคืนดีกับพี่ซะเถอะลูก
พี่จะได้ไปลงไม่ไปลงที่หลาน แต่เธอบอกเธอก็รับพฤติกรรมของพี่สาวไม่ได้เหมือนกันนะพี่สาวเนี่ยอันนี้เธอพูดนะเธอบอกว่าเหมือนกับคนมีอาการทางจิตหรือเปล่า
ชอบทำร้ายร่างกายเด็กหรือเปล่า นั้นเธอสงสารหลานชายมากก็คือน้องต้าเนี่ยพ่อกับแม่ก็แยกทางกันคุณพ่อตอนนี้ก็ติดคุก
คุณแม่ก็ไปทำงานอยู่ต่างประเทศต้องมาอยู่กับย่า นะซึ่งวันๆก็ถูกหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกิน เธอบอกเอาพูดตรงนะ ให้เป็นพี่น้องกันก็เถอะ กับย่าเด็กเนี่ยแต่เธออยากให้เด็กไปอยู่กับยาย ไม่อยากให้อยู่กับย่า ค่ะ อืม
ก็ก็ทะเลาะกันเรื่องเรื่อง ที่ว่าไปกับยายอะเข้ามาละวาดนี่ก็ไม่ชอบเขาก็ตัดบอกไม่เอา ถ้าคนไม่มีเหตุผลอย่างนี้จะไปห้ายายอยากไปทำไมไม่ให้ไป เขาก็มาผ่านเสาสีพูดไม่รู้เรื่องอะเขาเป็นคนที่เสาสีอยู่อย่างนั้นแหละจิตใจเขา มันยังไงอะตีล้านได้ขนาดนี้มันไม่ใช่คนแล้วอะ
นี่จะสงสารมากเขาไม่มีพ่อมีแม่ทำไมถึงทำ
คุณธมเนี่ยบอกว่าเธอก็เจ็บนะฮะก็เหมือนในคลิปนะครับ

ตอนที่พยายามห้ามแล้วบอกว่าอย่าไปตีหลาน
ถ้าจะตีมาตีเธอนี่ก็เธอก็โดนเข้าไปเนี่ยฮะ
ถูกตีเข้าที่แขนแขนซ้ายมีรอยแดงอยู่
ถูกตีเข้าหลังด้วยข้างหลังก็มีรอยแดงนะฮะ
บอกปกติก็ตอนนี้ก็ดามขาอยู่แล้ว

ท่านผู้ชมครับที่เห็นตอนสุดท้ายปลายทางของคลิปเนี่ย
สิบแปดแล้วที่มาช่วยเหรนนะ
นี่ฮะเราก็ได้เจอวันนี้ นะ ค่ะ
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยย่าอยู่บ้านอีกหลังนึง

ได้ยินเสียงแล้วเสียงของเหรนต้าเนี่ยเขาร้องลั่นเลย
ก็เลยออกมาดูแต่ก็ต้องค่อย กึ่งวิ่งกึ่งเดินออกมา
เพราะย่าทวดเองก็ขาไม่ค่อยดี
พอมาถึงก็เห็นลูกสาวกำลังทำกับหลานอยู่โอ้โห
คุณย่าทวดบอกทีนี้รีบเลยเอาตัวไปขวางเลย
คือแต่ย่าทวดแกก็บอกอีกมุมนึงนะ
แกบอกว่าเอ้าดูในคลิปเนี่ยมันอาจจะดูรุนแรง
แต่ความเป็นจริงแล้วลูกสาวย่าทวดเนี่ย
ก็ไม่ได้ตีหลานอะไรแรงนะ
ไอ้ไม้ที่ถือเนี่ยก็ถือเอาไว้ขู่เท่านั้น

ยืนยันว่าที่ผ่านมาลูกสาวเลี้ยงดูหลานชายเป็นอย่างดี

เวลาหลานดื้อตัวย่าทวดเองก็เสียใจ
แล้วก็เครียดที่ลูกเนี่ยลูกสองคนเนี่ยลูกสาวเนี่ย

เพราะคุณพ่อคุณแม่เขาดูแลไม่ได้นี่ใช่ไหม
คุณพ่อติดคุกคุณแม่ไปอยู่ต่างประเทศ

ว่าจะอยู่กับยายหรือว่าจะอยู่กับย่า วิ่งออกมาดูแล้ว ห่วงล่ามกลัว เอ๊ะก็ทะเลาะทะเลาะเดียเปล่าแค่นี้แหละฉันก็วิ่งออกมา ก็ตีถ้าถ้า
แต่เขาถึงจะตี แต่ไม่ได้แรง มันดื้อแต่ไม่ได้แรงกระดาษนี้ ตีเขาก็ตีเขาก็ตีแต่ไม่แรง

ผมเชื่อว่าทุกท่านเป็นห่วงแน่ก็คือ

สำหรับน้องต้าหนูน้อยคนนี้นะครับ
เราก็ไปหาน้องมานะครับ
ตอนนี้น้องไปอยู่กับบ้านคุณยายแล้วนะ

ไปอยู่คุณยายแล้วไปอยู่บ้านคุณยายแล้ว
ก็อยู่ที่นครปฐมนี่แหละนะฮะ
อยู่ที่อำเภอนครชัยศรีนะครับ

พอพ่อกับแม่ของหลานชายแยกทางกันเนี่ย
คือแยกทางกันตั้งแต่สองขวบเลยนะ
ตอนนี้หลานแปดขวบแล้ว

ตั้งแต่แยกทางกับแม่ของเด็กเนี่ย
สั่งห้ามไม่ให้ฝั่งยายเนี่ย
ไปมาหาสู่หลานชายอีก

ทีนี้ยายก็พยายามจะไปหาหลาน

ยายเนี่ยต้องแอบไปเยี่ยมที่โรงเรียนนะ
เพราะว่าแม่ของเด็กคือลูกสาวเนี่ยไปทำงานอยู่ต่างประเทศ

ติดต่อผ่านทางน้องสาวของย่าเขา

ได้ติดต่อผ่านหน่อยค่อยดีหน่อย

ยายบอกทนไม่ไหวฮะ ตอนนั้นรีบไปเลยไปที่สถานีตำรวจก่อนเลย
ไปโรงพักก่อนเลยสพมนครปฐมหลังจากรู้ว่าหลานไปอยู่ที่นั่น
เพราะว่าตำรวจเขาพามานะก็เลยรับตัวหลานมาดูแล
และหลังจากนี้ยายบอกว่าจะไม่ปล่อยหลานให้กลับไปอยู่บ้านย่าอีกแล้ว
ส่วนหลานชายตอนนี้อาการก็ เริ่มดีขึ้นนะ สภาพจิตใจก็เริ่มร่าเริงบ้าง
แต่ยังมีอาการเจ็บหน้าอกอยู่มีรอยแดงที่เปลือกตาข้างซ้าย
คาดว่าจะเป็นช่วงที่ถูกลากถูกตีนั่นแหละนะ
แต่เมื่อคืนนี้เนี่ยหนักเลยคุณยายบอกตอนหลานชายกลับมาแล้วก็เอาเข้านอนนะ
หลานเพ้อเพ้อพูดแต่กลัวกลัวกลัวพูดอย่างนี้ตลอดทั้งคืนเลย ถามถามก็ถามแล้วก็ถามนะบอกโดนตีไหมเขาก็บอกว่าโดน โดนยังไงแต่เขาก็ไม่พูด เขาก็ไม่พูดต่อ ถามว่าอยากอยู่กับ
เรารับมาสองวันพอวันที่สามเราจะไปส่งเขาก็ร้องไห้เขาบอกเขาจะอยู่นี่เขาจะไม่กลับ แต่เราก็ต้องไปส่งเพราะว่ารับปากเขาแล้ว เราก็เอาไปส่ง เวลาเขาเจอเสียงดังเขาจะเก่ง
ก็จะภาวะแล้วก็จะเก่งแต่เราไม่รู้ว่าสาเหตุอันไหนเราก็ยังหาอยู่

เขาพูดคำเดียวว่าเก็บตรงนี้ใครถามเขาก็บอกเก็บตรงนี้
กลัวไหมอะไรอย่างนี้ กลัว

ทางฝั่ง ยายเนี่ยนะฮะทางฝั่งญาติทางฝั่งนี้เนี่ยเอาคลิปหลักฐานเนี่ยไปแจ้งความที่สพเมืองนครปฐมแล้ว
เพื่อให้ดำเนินคดีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือทีมข่าวของเราเนี่ยก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านดูด้วยนะ
ก็อยากรู้ว่าจริงแล้วเด็กอยู่กับย่าแล้วเป็นยังไง

ปกติแล้วตีหลานแบบนี้บ่อยไหม
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าย่าเนี่ยค่ะ ก็รักหลานมากนะคะชาวบ้านบอก
เวลาไปไหนมาไหนก็จะพาหลานซ้อนรถจักรยานยนต์ไปด้วยกันตลอด

ชาวบ้านเห็นกันจนชินตาย่าหลานจะอยู่ด้วยกันตลอด
ส่วนเรื่องการตีเนี่ยมันก็มีบ้างแต่ก็ไม่เคยรุนแรงถึงขั้นในคลิปนี้นะ
ชาวบ้านบอกว่าสงสัยย่าโมโหน้องสาวตัวเอง
กลายเป็นว่าพลั้งมือไปทำหลาน

โอ้โห คือชาวบ้านเขารู้ค่ะว่าตัวย่ากับน้องสาวย่าเนี่ยเขาไม่ถูกกัน
แต่ทีนี้พอมันมีคลิปนี้ออกมาในโลกโซเชียลโอ้โห
ย่าทำกับหลานขนาดนี้เนี่ย คนด่าแบบถล่มด่าย่ายับเลยนะคะ
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าเนี่ยมันก็เป็นบทเรียนจริงนะ
จะทำอะไรเนี่ยมันต้องใจเย็นนะ
ชาวบ้านบอกเห็นคลิปก็สงสารหลานนะคะสงสารเด็กมาก
ทำไมตีร่านแรงวะโมโหลุดอะไรหรือเปล่า
คือทะเลาะกับน้องหรือเปล่าเลยรูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังว่ากันอะ
อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหทางนู้นน่ะน่าจะทะเลาะกับน้องโมโห
ส่วนเรื่องคดีความเนี่ยเดี๋ยวตำรวจคงดำเนินการต่อไปนะครับ
คือจะรักมากขนาดไหนรักน้อยขนาดไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย

มันได้บ้างนิดหน่อยแต่แบบนี้มันไม่ใช่
มันคือการทำร้ายร่างกายกันเลยนะคะครับ